ไปต่อกันเลยนะคะกับอีกหนึ่งความเชื่อกับการที่เลื่อมสายศรัทธาไอ้ไข่
ไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยจังหวัดอ่างทอง
เล่ากันทุกวี่ทุกวันว่าที่นี่นะไอ้ไข่ให้โชคกันหลายคนนะคะ
ก่อนหน้านี้คือวัดเนี่ยเขาปิดไปช่วงโควิดเพื่อที่จะฉีดพ่นทำความสะอาด
ตอนนี้เปิดแล้วเปิดพร้อมกับเสียงประทัดค่ะ

แน่นอนล่ะมีไอ้ไข่ก็ต้องมีประทัดถูกไหม

บรรยากาศที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ปิดทำความสะอาดพื้นที่ต่างภายในวัดตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ละ
ตอนนี้พอเปิดมาปุ๊บทางวัดสนามชัยก็เลยทำการจุดประทัดบวงสวงเสี่ยงทาย
แล้วก็นำเลขปลายประทัดไปแขวนไว้ที่คอไอ้ไข่ให้เห็นชัดกันไปเลย
งานนี้แหละค่ะชาวบ้านนักท่องเที่ยวมาแล้วก็ตาลุกวาวทีเดียว
พากันไปกราบไหว้แล้วก็จดจดจ้องจ้องไปที่ปลายประทัดที่ห้อยที่แขวนอยู่บนคอไอ้ไข่นะคะ
มีเสียงร่ำลือกันมาหนาหูยังไงว่ามาไหว้ไอ้ไข่แล้วหลายคนก็โชคดีได้โชคได้ลาบกันไป
บางคนไม่เชื่อก็เลยอยากจะมาขอด้วยตัวเอง
บางคนโชคดีบางคนโชคไม่ดีก็มีมากมาย
ใครที่โชคดีก็มาแก้บนล่ะค่ะอย่างที่เห็นชุดทหารเยอะแยะเรียงรายกันเต็มไปหมด
ผมเป็นห่วงจริงๆวันหนึ่งราวตากผ้าพวกนี้มันจะหล่นลงมาด้วย มันเยอะจริงๆอะ ทางวัด เยอะถ้าจะต้องนำไปจัดการนะอาจจะไปบริจาคไปมอบให้หน่วยงาน
ที่วัดนี้นำมวลสารจากกระถางทูบที่วัดเจดีนครศรีธรรมราชเลย
มาปั้นมาทำเป็นไอ้ไข่พอได้มาปฏิสถานอยู่ที่วัดนี้
เอามาตั้งที่วัดนี้ปุ๊บชาวบ้านเขาเล่ากันนะอืม
มีแบบปฏิหารเกิดขึ้นมีคนถ่ายรูปติดไอ้ไข่
เขาว่าอย่างนั้นหลายคนก็เลยไปพิสูจน์ เขาว่ากันไป
เรื่องของความเชื่อ เออเอาจริงเดี๋ยวนี้ไข่มีแพร่หลาย เล่าสู่กันฟังเฉย
เยอะทุก จังหวัด แหละ มีทั่วหัวระแหง มี แทบทุก จังหวัด ครับ